คุณผู้ชมอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครราชศรีมา
โอ้โหเขาบอกว่าใครเห็นเนี่ยทั้งขนหัวลุกแล้วก็สยดสยองไปตามตามกันนะคะ
กระบะคันหนึ่งค่ะขับรถมาเรื่อยขับมาจนถึงปั๊มแห่งหนึ่ง
เขาขับลากศพที่ติดใต้ท้องรถนะคะ
มาเป็นระยะทางไกลสี่สิบเก้ากิโลเมตร

รอยเลือดนะคุณผู้ชมเลยต้องทำเป็นภาพขาวดำนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่เราวงสีแดงนั่นคือศพ
แล้วคุณผู้ชมคะศพไม่มีหัวด้วยค่ะ
ลากมาสี่สิบเก้ากิโลเมตรอะค่ะเกือบจะโอ้โหไกลมากเลยนะ
แต่ทีนี้ต้องบอกก่อนว่ากระบะคันที่ลากศพมา

ค่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะคะอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ในปั๊มน้ำมันริมถนนมิตรภาพค่ะเข้าตัวเมืองนครราชศรีมา
อำเภอศรีคิ้วอันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะคุณผู้ชม
กล้องวงจรปิดมันก็จะมีหลายมุมหน่อยเพราะว่าค่อนข้างเป็นปั๊มใหญ่อะค่ะ
หกสองเจ็ดสี่ คันนี้ไม่ทราบจังหวัดนะคะ
เขาขับมาจอดในปั๊มคนขับรถเนี่ยก็ลงไปทำธุระเสร็จแล้วก็ขึ้นมาบนรถ
พอถอยรถออกจากที่จอดนะคะสิ่งที่เห็นคือศพของผู้ชาย
เหมือนหลุดออกมาจากใต้ท้องรถนะคะเป็นศพในสภาพแบบแหลกเหลวแล้วก็ไม่มีหัวด้วย
คนขับถอยรถออกมาเหมือนจะหยุดนิดนึงเหมือนพอเห็นว่าเป็นศพอะค่ะ
ก็ตกใจอืมขับหนีไปเลยเหมือนกัน พื้นที่ปั๊มน้ำมันอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคราบด้านหลังอะ
เป็นรอยเลือดชัดเจนเลยนะคะเหตุการณ์ที่บันทึกเอาไว้ก็คือตีสามยี่สิบนาทีค่ะ
ตำรวจภูทรกลางดงพร้อมกับกู้ภัยก็รีบตรวจสอบที่เกิดเหตุเลยนะคะ
ศพก็ยังถูกทิ้งอยู่ตรงนั้นสภาพเละเลยค่ะชิ้นส่วนร่างกายเนี่ยกระจัดกระจาย
หัวก็ไม่รู้ไปหาอยู่ที่ตรงไหนด้วยไม่มีเอกสารอะไรระบุอัตลักษณ์ตัวตนได้เลย
สอบสวนเบื้องต้นรู้มาว่าก่อนพบศพผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะประมาณสักตีสองสิบห้านาที
มีอุบัติเหตุรถยนต์ไม่ทราบยี่ห้อและหมายเลขทะเบียนชนคนเดินเท้าเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นอุบัติเหตุตอนตีสองสิบห้านาทีเนี่ยไปชนอยู่ตรงถนนมิตรภาพกิโลเมตรที่สี่สิบสามค่ะ
เข้าอำเภอปากช่องหน้าตลาดขายผลไม้กลางดงในอำเภอปากช่องค่ะ
รถชนคนเดินเท้าเสียชีวิตแล้วหลบหนีไปเลยปรากฏว่ากระบะมิตซูบิชิไทรตันสีดำสี่ประตูคันนี้
เขาวิ่งมาด้วยความเร็วสูงก็ขับทับร่างคนเดินเท้าที่ถูกชนซ้ำ
ศพเลยเข้าไปติดอยู่ใต้ท้องรถค่ะทีนี้คนขับกระบะก็ไม่รู้ตัวไง
เพราะว่าขับมาด้วยความเร็วอะค่ะอาจจะแค่รู้สึกว่ารถกระเด้งนิดหน่อย
ลากไปเนี่ยคุณผู้ชมจากจุดเกิดเหตุกิโลเมตรที่สี่สิบสามถนนมิตรภาพ
ลากไปสี่สิบเก้ากิโลเมตรจนถึงปั๊มน้ำมันในอำเภอสีคิ้วอะค่ะ เจ้าหน้าที่เขาก็ส่งศพ ไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลปากช่องนานาแล้วนะคะ
ตอนนี้กำลังติดตามหารถยนต์คันก่อเหตุคันแรกแล้วก็รถกระบะมิตซูบิชิไทรตันที่ลากศพมาทิ้งไว้ในปั๊ม
ไปสอบสวนดำเนินคดีด้วย วันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ค่ะ
ถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเล่าตรงกันหมดเลยบอกว่า
คนขับกระบะมิซูบิชิไตรตันเนี่ยเอารถมาจอดที่ปั๊ม
แล้วก็ลงจากรถไปทำธุระส่วนตัวจากนั้นเดินกลับขึ้นมาบนรถ
จะออกจากปั๊มทีเนี้ยจังหวะถอยออกมา
คนขับคงรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะเหมือนรถมันเหยียบอะไรบางอย่างอะค่ะ
เพราะมันเป็นจังหวะที่ศพหลุดออกมาจากใต้ท้องรถแล้วไง
ค่ะคนขับก็เลยเหมือนถอยออกมาแล้วพอชะโงกหน้าดูโอ้โห
ศพทั้งเละทั้งไม่มีหัวเป็นใครก็ตกใจล่ะค่ะแต่

ก็คือขับหนีไปเลยนะคะไม่ได้มีการแจ้งเจ้าหน้า
ตั้งแต่ตรงนั้นนะคะใช่ค่ะตำรวจชนสูตรเบื้องต้นพบว่า
ศพของผู้เคราะห์ร้ายน่าจะเป็นผู้ชายนะคะเพราะว่ามีรอยสักห้าแถวที่แขนขวา
แล้วก็ขาขวาด้วย ร้อยตำรวจโทปวรปรัชศิลปะร้อยเวรสภกลางดงอำเภอปากช่องเจ้าของคดีบอกว่า
ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วตอนนี้ตำรวจยังไม่สามารถระบุได้นะคะว่าผู้ตายเป็นใคร
แต่มีการจัดชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข่าวแล้วพยานในบริเวณชุมชนใกล้ที่เกิดเหตุ
ก็มีการพูดคุยกันแล้วจะได้หาตัวนะคะว่าคนขับเป็นใครผู้ตายเป็นใคร
ก็ถ้าใครที่รู้ตัวนะคะว่าเป็นเจ้าของ
ทะเบียนบ่อใบไม้พอพานหกสองเจ็ดสี่
แต่ว่าเราไม่ทราบหมวดจังหวัดนะคะ
แต่จังหวัดดูชื่อไม่ค่อยยาวเนอะมีตัวอักษรอยู่ไม่กี่ตัว
ใครที่รู้ตัวนะคะคุณมาหาเจ้าหน้าที่เถอะ
เพราะเขารู้อยู่แล้วมีอุบัติเหตุก่อนหน้านั้น
คุณมาจะดีกว่าอย่าให้ถึงขั้นเจ้าหน้าที่ไปตามเจอตัวนะคะ
แล้วก็ถ้าใครสงสัยว่าคนเสียชีวิตอาจจะเป็นญาติเป็นครอบครัว

ค่ะแต่หลายคนก็สงสัยว่าลากศพไปไกลสี่สิบเก้ากิโลเนี่ย
คือไม่รู้สึกเลยเหรอว่าคือคนทั้งคนเลยนะอยู่ใต้ท้องรถนะ

คือมันก็น่าจะมีความแบบกระเด้งกระดอมีเสียงอะไรอย่างนี้นะคะ